มาค่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มาดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงกันบ้างมาเลยจ้า
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้ะ
เดี๋ยวไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้างในช่วงนี้ค่ะ
ราคาเห็ดเป็นยังไงบ้างเห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า